แมวหางสองแฉกเขาบอกหายากมาก ค่ะ
ที่จังหวัดแพร่ครับเจอแล้วตัวหนึ่งฮะ
เจ้าของนี่ดีใจบอกมาให้โชคให้ลาบแน่นอน
นี่ครับแมวหางสองแฉกแยกออกมาแบบนี้ครับ

เจ้าบุญเฮงเนี่ยเป็นแมวเพศผู้อายุประมาณสักสองสามเดือน

เราแช่ภาพนิ่งให้ดูแบบนี้มันแยกแฉกออกมาแบบนี้นะ
เจ้าของคือพี่พาคินขุนเทาอายุห้าสิบห้าปี
บ้านเลขที่ของพี่เขาก็คือสี่สี่เก้าหมู่หกครับที่แพร่นะ
เจ้าบุญเห็งเนี่ยเป็นแมวที่พบยากมาก

เชื่อว่าจะนำโชคลาภใหญ่มาให้กับคนเลี้ยง
พี่พาคินบอกว่าได้แมวตัวนี้มาจากบ้านป้าอีกทีนึง
หลังจากไปเฝ้าไข้ป้าที่ป้าเขาป่วย
บังเอิญว่าแม่แมวออกลูกมาห้าตัวก็เลยแบ่งมาเลี้ยงสองตัว
พอลูกแมวโตขึ้นก็สังเกตที่หางดูเออหางใหญ่กว่าปกติ
จับจับดูเฮ้ยมีกระดูกอ่อนโผล่ออกมาปลายหางสองอัน
ซึ่งพี่เขาไม่เคยเห็นมาก่อนเลยก็เลยตั้งชื่อว่าเจ้าบุญเฮง
เจ้าบุญเฮงเนี่ยนิสัยขี้อ้อนเชื่องมาก
เขาตั้งใจว่าจะเลี้ยงอย่างดีเลยแล้วจะหาที่อยู่ให้มันแข็งแรงกว่านี้
เพราะกลัวว่าเดี๋ยวเจ้าบุญเห็งจะโดนหมาแถวนั้นมากัดเอาครับ
แน่นอนแล้วครับชาวบ้านรู้ข่าวแบบนี้ขอดูเจ้าบุญเฮงหน่อย
แล้วก็เอาเลขที่บ้านก็คือ สี่สี่เก้า หรือว่า สี่สอง หรือว่า สองสี่ ก็กลับกันก็ได้นะ
จะเอาไปเสี่ยงโชคครับแล้วแมวก็มีสองหางแบบนี้ด้วย
คุณผู้ชมได้ไปหลายตัวเลขแล้วนะน่าจะพอใจกับข่าวนี้แล้วนะ
ค่ะพอใจแล้วเออไม่ค่อยเห็นแมวสองหางแบบนี้นะคะ